เกิดขึ้นอีกแล้วและล่าสุดเป็นความเสียหายที่เกินจะรับไหวครับ
เกิดเหตุไฟไหม้โรงกลึง แล้วปรากฏว่าเมียเจ้าของโรงกลึงเนี่ยติดอยู่ข้างในนะฮะ ค่ะ

เจ้าของโรงกลึงพยายามเรียกเมียหลายคนก็พยายามเข้าไปช่วยแต่ช่วยไม่ได้
รถดับเพลิงอยู่ไหนรถดับเพลิง
แฟนพี่อยู่ข้างในใช่ไหมครับ อยู่ในโรงผมยังออกมาทำไม่ได้เลยเนี่ยผมไม่
ระเบิดระเบิดระเบิดระเบิดระเบิดระเบิดลบลบถอยถอยถอยถอย ถอยถอยถอย
มีอยู่ข้างบนนี่เหรอ เอา ลงมาได้ไหมน่ะ
แล้ว ไฟลุกขนาดนี้แล้วอะมันไม่ทันแล้ว

เนี่ยครับ
คุณผู้ชมพี่มิ้วครับ จุดเกิดเหตุไฟไหม้เป็นโรงกลึง ค่ะ
แล้วด้านหลังของโรงกลึงจะเป็นบ้านคนนะฮะ
ก็ครอบครัวของเจ้าของโรงกลึงอยู่อาศัยด้วยกัน
เจ้าของโรงกลึงชื่อว่าคุณสิริพงศ์ร้องห่มร้องไห้
เพราะว่าคือเมียของเขายังติดอยู่ภายในบ้าน
ค่ะแล้วไฟไหม้คือช่วยออกมาไม่ทันแล้วนะ

ส่วนเสียงผู้หญิงดูเหมือนว่าจะมีอายุหน่อย
นั่นคือแม่ยายเจ้าของโรงกลึง
ก็คือเป็นแม่ภรรยาของเจ้าของนั่นแหละฮะ
ลูกสาวติดอยู่ในบ้านคนเป็นแม่เองก็ใจไม่ดีนะครับ
ไฟไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นในพื้นที่สมุทรปราการครับ
พิกัดอยู่ในซอยสุขสวรรค์แปดสิบสี่ครับ
ตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีก็ไปตรวจสอบ

รถน้ำรถดับเพลิงไปทั้งหมดห้าคัน
จะฉีดน้ำดับไฟครับสี่สิบกว่านาทีไฟจึงค่อยๆสงบลงครับพี่มิ้วคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็ตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้นดูซิว่ามีอะไรบ้างเจอคนเจ็บคือนายสิริพงศ์ เป็นเจ้าของโรงกลึงครับอายุห้าสิบห้าไฟลวกที่แขนที่ขาที่หน้าค่ะ
คนนี้ก็ส่งโรงพยาบาล ส่วนแม่ยายคือคุณยายมณีครับ
อายุเจ็ดสิบแล้วเจ็บที่ฝ่าเท้าสองข้างเลยแล้วมีอีกหนึ่งคนคือนายพรเทพ
อายุสี่สิบเอ็ดคนนี้หัวแตกนะฮะ แต่ที่น่าเศร้ากว่านั้นครับ
คือมีร่างของผู้หญิงถูกไฟคลอก คือดำเป็นตอตะโกเลยครับ ค่ะ

คุณเกดสิรีอายุ ห้าสิบแปด ปีถูกไฟคลอกเสียชีวิตนะครับ
จุดเกิดเหตุที่ไปเจอร่างเนี่ยอยู่บริเวณห้องทางขึ้นลงบันไดชั้นสอง
เหมือนพยายามจะหนีแล้วเพราะลงมาตรงบันไดแล้วแต่ออกไม่ได้ครับ
แล้วใกล้กับศพของเธอมีศพของหมาอีกสองตัวที่เลี้ยงเอาไว้
ชื่อว่าต่องกับบุญเติม
ตองจะเป็นหมาตัวใหญ่หน่อยฮะเป็นพันธุ์ไทย
ส่วนบุญเติมเป็นหมาตัวเล็กเป็นบีเกิ้ลนะฮะ
ในบ้านก่อนเกิดเหตุอยู่กันสี่คน

ตัวแม่ยายเองอยู่บ้านชั้นล่างคนเดียว
แล้วได้ยินเสียงคล้ายกับระเบิดเกิดขึ้นที่ประตู
แล้วลูกไฟมันพุ่งมาเลยตอนที่แม่ยายเล่า
ลูกเขยวิ่งลงมาจากชั้นบน
แล้วมาช่วยอุ้มออกมาจากทางหน้าต่าง

ลุกขึ้นมาดูที่ประตูไฟลุกขึ้น

ยายทำยังไงยายก็ร้องลั่นเลย

แล้วลูกเขยลูกเขยเขาลงมาก่อน
เขาลงมาก่อนแล้วเขาอุ้ม ยาย ออก

อุ้มมาทำท่าสามแล้วเขาก็หลับ

อีกหนึ่งคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็พยายามเข้าไปช่วย
บอกว่าได้ยินเสียงดังแป๊ะพอเปิดหน้าต่างโอ้โหไฟไหม้ครับ
ท่านนี้เล่าให้ฟังก็เลยรีบยกหูโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
ไปวิ่งช่วยเหลือคนเจ็บมาได้สองคนครับ
ในขณะที่เมียเจ้าของโรงกลึงช่วยออกมาไม่ได้
ไฟมันแรงมากตรงทางออกพอดีเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ
และวันนี้พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบสาเหตุครับ
คาดว่าจุดต้นเพลิงน่าจะมาจากโซนที่พักอาศัย
ซึ่งอยู่ด้านหลังของโรงกลึงเนี่ยนะฮะ
คุยกับอีกหนึ่งคนที่เป็นชาวบ้านซึ่งพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือ
ช่วยแม่ยายเจ้าของโรงกลึงออกมาได้ชื่อว่าคุณบุริน
เขาบอกกำลังขับรถกลับบ้านเห็นแล้วโอ้โหบ้านหลังนี้ทำไมไฟไหม้แรงจัง
แล้วเห็นมีการช่วยคุณยายอายุเยอะค่อยประคองออกมา

แล้วที่เขารู้สึกเสียใจมากคือมันเป็นภาพบีบหัวใจครับ
เจ้าของโรงกลึงเนี่ยร้องห่มร้องไห้ไม่ยอมหนีไปไหนเลย
เพราะเป็นห่วงเมียที่ ติดอยู่ข้างในครับ นิดๆนะครับ

แกยืนอยู่ข้างในแกตัวสั่นครับแกร้องไห้
ก็เลยเห็นแกก็เลยเอาแกออกมาไว้ข้างนอก

เร็วมากเลยไหม้แป๊บเดียวหมดเลย

ในขณะที่ลูกชายของผู้ตายนะครับ

ไปตั้งสวดบำเพ็ญกุศลที่วัดคู่สร้างครับ
ลูกชายก็ยังเศร้าเสียใจอยู่มากบอกแค่สั้นบอกว่า
ตอนเกิดเรื่องผมไม่น่าออกไปจากบ้านเลย
คือถ้าผมอยู่บ้านผมอาจจะช่วยแม่ผมได้ค่ะ
ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ
บอกว่าตอนนี้ตัวของเสี่ยเจ้าของโรงกลึงยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ สาเหตุเบื้องต้นตัวของเสี่ยเจ้าของโรงกลึงคาดว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร เพราะว่าสังเกตเห็นแล้ว ที่บ้านที่โรงกลึงมันจะมีสายไฟที่ถูกหนูกัดจนขาด เพราะเหตุนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวรอการตรวจพิสูจน์ยืนยันเพิ่มเติม

ไฟไหม้ลุกลามแบบรุนแรงแล้วก็รวดเร็วมากนะคะ